เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันทัศนี บูรณุปกรณ์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่

วันนี้ที่ฉันขออภิปรายทั่วไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้า
เพื่อสักถามข้อเท็จจริงหรือเสนอแนะปัญหา
ต่อคณะรัฐมนตรีในประเด็นต่าง

จริงๆแล้วดิฉันก็ไม่เคยเห็นความสามารถของนายกท่านนี้เลย
ดิฉันก็ไม่ทราบว่าวันนี้ดิฉันเสนออะไรไป
ท่านจะรับรู้รู้เรื่องหรือเปล่านะคะ
ก็ต้องบอกท่านนายกนะคะวันนี้ท่านกรุณาช่วยฟังดิฉันดีดี
เพราะดิฉันมีทั้งข้อเสนอแนะและคำถามในสิ่งที่ดิฉันพูดด้วยค่ะ

ตั้งแต่นายกยึดอำนาจมาจนถึงปัจจุบันนี้
ท่านทำประเทศเสียหายมาเรื่อยๆเลยนะคะ
ก่อนยึดอำนาจทุกอย่างกำลังเป็นไปด้วยดี
ประชาชนเรากำลังรอรถไฟฟ้าความเร็วสูง
แต่คุณประยุทธ์ดันเอารถถังความเร็วสูงมายัดเยียดให้เราซะก่อน
ก่อนยึดอำนาจประชาชนฝันว่าอยากได้นั่นอยากได้นี่

แต่พอยึดอำนาจกลับเป็นหนี้ซะเนี่ยค่ะ
ก่อนยึดอำนาจประชาชนมีสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐาน
แต่หลังยึดอำนาจเรากลับได้ฮิตเลอร์ฉบับประเทศไทย
จำกัดสิทธิความพื้นฐานของความเป็นคนของเรา

วันนี้ประเทศไทยภายใต้การบริหารคุณประยุทธ์ทำเศรษฐกิจตกต่ำ
ประชาชนกำลังประสบกับภาวะข้าวยากหมากแพง
แฮสแท็กแพงทั้งแผ่นดินติดอันดับหนึ่งของทวิตเตอร์ประเทศไทย
และตอนนี้ประเทศไทยกำลังประสบกับภาวะพังทั้งแผ่นดินนะคะ
ซึ่งเรียนจะขออภิปรายความพังของการบริหารงานของรัฐบาลค่ะ
พังที่หนึ่งนะคะแพงจนพังท่านประธานคะ
เวลานี้ประชาชนกำลังพังจากการที่ข้าวของแพงนะคะ
แพงทุกอย่างน้ำมันลดน้ำมันปาล์มสินค้าอุปโภคบริโภค
ดิฉันไม่เคยเห็นค่ะท่านประธาน
เนื้อหมูราคากิโลกรัมแตะสามร้อยบาท น้ำมันปาล์มแตะขวดละหกสิบบาท
ของแพงทุกอย่างจริงๆดิฉันไปลงพื้นที่ในตลาดจังหวัดเชียงใหม่
ตอนนี้นะคะเดินไปตลาดนะคะเราจะเห็นแต่คนขายมากกว่าคนซื้อ
แล้วก็พบว่าสินค้ามันแพงขึ้นทุกอย่างจริง
แพงไม่เว้นแม้แต่ถุงใส่แกงแก้วใส่น้ำ
ท่านประธานค่ะทุกอย่างที่มันแพงขึ้นมันคือต้นทุนของผู้ประกอบการทั้งนั้น
ที่จะต้องแบกภาระต้นทุนไม่กล้าบวกเข้าไปในราคาสินค้านะคะ
ถ้าขึ้นเขาก็เพียงขึ้นได้รอบเดียวไม่สามารถขึ้นได้รายอาทิตย์
เหมือนที่ท่านปล่อยให้ราคาน้ำมันขึ้นจนเดือดร้อนไปทั้งระบบค่ะ
ท่านประธานค่ะของแพงเช่นนี้ประชาชนเราจะอยู่กันอย่างไร
เพราะเขาไม่ได้มีบ้านหลวงให้อยู่ฟรีน้ำไฟให้ใช้ฟรีเหมือนนายกนะคะ
ตอนนี้ประชาชนได้แต่ตายฟรีเจ็บฟรีแล้วก็เจ๊งฟรี
กับความพังในการบริหารงานของท่านค่ะ
แต่รัฐบาลแก้ไขด้วยวิธีไหนคะ
แก้ไขของแพงด้วยวิธีเอาเงินของประชาชน หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าล้านบาท
ไปจ่ายให้กับเอกชนชดเชยในส่วนที่ไม่ต้องขึ้น

มันเหมือนแค่ใส่ยาแก้ปวดลงไปบรรเทาปวดเท่านั้น
มันไม่ได้แก้ที่สาเหตุของโรคนะคะ
ท่านประธานค่ะเมื่อสินค้าอุปโภคบริโภคแพงขึ้น

แก้ตัวว่าของแพงเพราะเงินเฟ้อ
ท่านไปจำจากตำราเล่มไหนมาเหรอคะช่วยบอกดิฉันหน่อย
ถ้าดิฉันรู้ดิฉันจะไปซื้อตำรานั้นมาเผาทิ้งซะ
เพื่อไม่ให้ลูกหลานเรามีความรู้ผิดผิดแบบท่านนายกนี่แหละค่ะ
แต่ภาวะเงินเฟ้อเป็นสถานการณ์ที่ราคาสินค้ามีราคาสูงขึ้นเรื่อย

ในภาวะที่กำลังซื้อของประชาชนลดลง
ดังนั้น นายกต้องเข้าไปดูสิคะ
ว่าการที่สินค้ามีราคาแพงมันเกิดจากปัจจัยอะไรสำคัญ
ที่มากระทบแล้วรัฐบาลต้องเข้าไปจัดการอะไร
เพื่อลดปัญหาภาวะราคาสูงขึ้นเรื่อย

นั่นมันคือต้องจัดการสิ่งที่เป็นสาเหตุ
ไม่ใช่ปล่อยให้เป็นตามยฐากรรม
ด้วยความคิดผิดว่าเงินเฟ้อเป็นสาเหตุให้ของแพงค่ะ

ท่านโทษพ่อค้าแม่ค้าว่า
น้ำมันขึ้นหนึ่งบาทแล้วไปขึ้นราคาสินค้าห้าบาท

ท่านต้องพูดแบบคนที่มีความรู้บ้าง
ท่านต้องทราบว่าน้ำมันมันคือต้นทุนที่สำคัญของการผลิตสินค้า

ดังนั้นการที่ราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ส่งผลกระทบต่อต้นทุนของสินค้าในระบบเศรษฐกิจ

และส่งผลกระทบต่อเนื่องไปยังสินค้าอื่นๆในห่วงโซ่อุปทานค่ะ
จนกระจายไปทั้งระบบเศรษฐกิจสุดท้าย
ส่งผลกระทบไปถึงพี่น้องประชาชน
ที่ต้องรับกับภาวะของแพงขึ้นเรื่อย
ในขณะที่การทำมาหากินก็ฝืดเคืองกำลังซื้อก็ลดลง
และที่สำคัญก็คือตัวนายกอีกแล้วค่ะ
ท่านอยากเป็นนักไม่ใช่เหรอคะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ
ท่านก็ต้องเข้าไปบริหารจัดการสิคะ
ติดตามดูแลว่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นของปัญหาน่ะ
ภาวะที่ราคาสินค้ามีราคาแพง
สวนทางกับเศรษฐกิจที่ชะลอตัว ประชาชนเงินหายรายได้หดเช่นนี้นะคะ
ขอโทษค่ะภาวะราคาเฟ้อเงินฝืดค่ะ
ไม่ใช่เพียงภาวะเงินเฟ้ออย่างที่ท่านนายกอ้างถึง
หากเป็นเพียงภาวะเงินเฟ้อแต่เศรษฐกิจเติบโตประชาชนมีรายได้มากขึ้น
ราคาสินค้าก็จะปรับตัวสูงขึ้นจากการเติบโตทางด้านกำลังซื้อ
ราคาสินค้าขึ้นแบบนั้นนะคะยังพอสอดคล้องกับการปรับตัวของรายได้
และหากบริหารจัดการเป็นประชาชนย่อมไม่เดือดร้อน
แต่ภาวะปัจจุบันนี้ที่เกิดขึ้นคือความเดือดร้อน
เนื่องจากเรากำลังเผชิญกับภาวะราคาเฟ้อค่ะ
คือราคาสินค้าสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในขณะที่กำลังซื้อลดลงอย่างมาก
เนื่องจากเศรษฐกิจชะลอตัวประชาชนมีรายได้ลดลง
หลายคนต้องตกงาน การจ้างงานลดลง นักศึกษาจบใหม่หางานทำไม่ได้
ซึ่งนี่แหละค่ะมันเป็นปัญหาของราคาเฟ้อจากด้านต้นทุน
ภาวะเช่นนี้นะคะมีแต่ซ้ำเติมประชาชนให้พังหนักมากยิ่งขึ้น
ดังนั้นนะคะทางรัฐบาลเราต้องรีบดำเนินการแก้ไขทั้งนโยบายการเงิน
นโยบายการคลังที่ถูกต้อง
รวมถึงขับเคลื่อนในด้านเศรษฐกิจมหภาค จุลภาค
เพื่อลดความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในภาวะเงินฝืดราคาเฟ้อ
รวมทั้งผลักดันเศรษฐกิจของประเทศให้ฟื้นตัวเร็วขึ้น
แต่นายกรัฐมนตรีไม่มีความรู้เรื่องเศรษฐกิจเลยนะคะ
ท่านยังไม่รู้เลยว่าภาวะเงินเฟ้อกับราคาเฟ้อมันต่างกันยังไง
แต่นายกรัฐมนตรีนะคะกลับให้ความสำคัญด้านคนเฟ้อค่ะ
คือการให้ราคากับคนในสภาที่ต้องจ่ายด้วยกล้วย
เรื่องนี้ก็ยอมรับนะคะว่าท่านบริหารเก่งจริง
ในหัวท่านตอนนี้ค่ะมีแต่เรื่องเอาความเอาเรื่องความอยู่รอดของตัวเองในตำแหน่งนายก ในเมื่อไม่มีเวลามาคิดเรื่องความเดือดร้อนของประชาชนแล้วท่านนายกจะแก้ไขความพังของเศรษฐกิจนี้ได้อย่างไรล่ะคะพังที่สองนะคะการท่องเที่ยวพังค่ะ
การท่องเที่ยวเป็นเครื่องยนต์สำคัญตัวหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะคะ
แต่ตอนนี้การท่องเที่ยวเราพังไปทั้งประเทศแล้ว
ดิฉันจะขอยกตัวอย่างจังหวัดเชียงใหม่ของดิฉันเนี่ยค่ะ
พึ่งพารายได้จากการท่องเที่ยวเป็นหลัก
สร้างรายได้มากกว่าหนึ่งแสนล้านบาทต่อปี
แต่สภาพตอนนี้เป็นยังไงท่านทราบไหมคะ

แต่รัฐบาลไม่มีมาตรการเยียวยาอะไรที่เหมาะสมเลย
ตอนนี้ธุรกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่

ไม่ว่าโรงแรมเกสเฮาส์ร้านอาหารสปา
หรือถนนนิมมานเหมินที่เคยเปรียบเสมือนถนนที่ไม่มีวันหลับ

เงียบจนบางเวลาท่านไปนั่งสมาธิได้เลยนะคะ
ถนนคนเดินที่เคยมีแต่คนเดิน
ตอนนี้คนเดินไม่มีมีแต่คนตายค่ะ

สวนเสือปางช้างจากที่เคยมีนักท่องเที่ยวมากันมาก
ตอนนี้ลำบากไหมค่าอาหารสัตว์ยังไม่มีท่านคะ
เดือดร้อนตั้งแต่คนยันสัตว์ไปแล้วนะคะ
นี่ก็แค่ตัวอย่างในความเดือดร้อน
อีกหลายธุรกิจที่ดิฉันยังไม่ได้พูดนะคะ
ที่ฉันเคยหาลือท่านประธานแล้วนะคะว่า

ให้ไปลงพื้นที่กับดิฉันที่เชียงใหม่
อย่านั่งอยู่ในห้องแอร์รับแต่รายงานเลยค่ะ
เมื่อท่านลงไปพื้นที่ท่านจะเห็นความเป็นจริงว่า
ภายใต้ความไร้ความสามารถของท่านเนี่ย
ประชาชนเดือดร้อนกันขนาดไหน

และวันนี้นะคะดิฉันก็ขอคำตอบจากท่านนายกนะคะ
พร้อมจะไปลงพื้นที่กับดิฉันวันไหน

เรื่องกู้นี้รัฐบาลเราก็ไม่เป็นสองรองใครเลยนะคะ

หนี้สาธารณะของประเทศไทยสูงขึ้นถึง เก้าจุดสาม ล้านล้านบาทแล้ว
โดยรัฐบาลคุณประยุทธ์ใช้เงินของภาษีประชาชนมากที่สุด
หกสิบหก นี้นะคะ คุณประยุทธ์จะเป็นนายกที่ใช้เงินมือเติบถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านล้านบาท และเป็นผู้นำที่กู้เงินมากถึง หก ล้านล้านบาท
ซึ่งมากกว่ายอดรวมที่นายกรัฐมนตรีทุกท่านในอดีตรวมกัน
ใช้เงินภาษีของประชาชนมากที่สุด
แต่เศรษฐกิจของประเทศกลับตกต่ำที่สุด
มีนโยบายเอื้อแต่ในทุนเจ้าสัวเก่งแต่กู้มาแจก

เพราะรัฐบาลไม่สามารถเพิ่มรอบให้เม็ดเงินมาหมุนในเศรษฐกิจหลายๆรอบได้ค่ะ
เท่าไหร่ก็ไม่พอหากรอบหมุนเงินยังน้อยอย่างนี้
นี่คือผลลัพธ์ค่ะที่เราได้นายกไร้ความสามารถไร้ประสิทธิภาพไร้ความรู้
ใช้งบประมาณทั้งหมดก็แทบจะศูนย์เปล่าและยังหารายได้ไม่เป็นอีกนะคะ
ทำให้การจัดเก็บรายได้ของรัฐบาลพลาดเป้าไปทุกปี
พอถึงเวลาจวนตัวที่ภาวะคังใกล้จะถังแตก
รัฐบาลทำยังไงรู้ไหมคะใช้วิธีลีดเลือดเอากับปู
เดินหน้ารีดภาษีกับประชาชนในยุคที่เศรษฐกิจตกต่ำ
โยนแนวความคิดค่าน้ำทำนาซ้ำเติมชาวนาที่ขายข้าวได้ราคากิโลกรัม
หนึ่งยังแลกมาม่าหนึ่งซองไม่ได้ไหนจะภาษีคริปโตอีกล่ะคะ
ที่ท่านคิดจะเก็บภาษีแบบแยกธุรกรรมคิดเฉพาะธุรกรรมที่ได้กำไร
แต่ขาดทุนท่านบอกท่านไม่สนท่านไม่เกี่ยวถ้าเป็นรัฐบาลที่มีความสามารถนะคะท่าน
การบริหารภาษีนี่แหละค่ะจะเป็นศาสตร์สำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อย่าคิดเพียงแค่จัดเก็บภาษีให้มากด้วยการเพิ่มประเภท
และเพิ่มอัตราภาษีอย่างเดียวค่ะการลดอัตราภาษีบางอย่างนะคะ
จะทำให้เกิดการบริโภคและการลงทุนในระบบเศรษฐกิจทำให้เกิดการขับเคลื่อนที่ดีกว่า
ในระยะกลางและยาวจนมีรายได้ภาษีที่สูงขึ้น
ซึ่งขอแนะนำให้นายกศึกษาเรื่องนี้ให้ดีดีค่ะถ้าไม่เข้าใจ
ฉันแนะนำมาถามฝ่ายค้านได้นะคะ ฝ่ายค้านมีคนเก่งๆหลายคนรออยู่นะคะ
ท่านประธานคะที่ที่ฉันกล่าวไปทั้งหมดค่ะ รัฐบาลชุดนี้บริหารประเทศจนพังทั้งแผ่นดินแล้ว
ดิฉันสรุปค่ะสามคำสั้นในความพังของรัฐบาลเลยค่ะ
โกงจนเจ๊งดิฉันไม่ได้พูดเลื่อนลอยนะคะท่านประธาน
ฉันขอนำข้อมูลขององค์กรระดับโลกมาแสดงประกอบว่า
รัฐบาลโกงประชาชนจนและประเทศเจ๊งยังไงบ้าง
ข้อมูลแรกค่ะท่านประธาน ประเทศไทยถูกจัดอันดับโดยองค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติ
ให้คะแนนดัชนีการรับรู้การทุจริตเพียง สามสิบห้า คะแนนจาก หนึ่งร้อย คะแนนนะคะในปี สองพันห้า
อันดับการรับรู้การทุจริตหล่นลงไปอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยสิบจากหนึ่งร้อยแปดสิบประเทศ
หรือแปลง่ายค่ะว่าในปีที่ผ่านมานะคะ
ประเทศไทยมีการทุจริตคอรัปชั่นมากขึ้น
ส่งผลทำให้คะแนนความโปร่งใสของไทยลดต่ำลง
ที่ระบุว่าอุปสรรคในการลงทุนของไทย
ก็คือการทุจริตคอรัปชั่น
ก็คือการโกงที่ส่งผลทำให้ประเทศไทยต้องเจ๊ง

นักลงทุนเดิมย้ายฐานการลงทุนไปประเทศเพื่อนบ้าน
นอกจากนี้นะคะ ธนาคารโลก
งัดตัวเลขตอกย้ำความเน่าเฟะในยุครัฐบาล
อีกด้วยว่าอัตราความยากจนในประเทศไทย
เพิ่มขึ้นจากร้อยละ หกจุดสอง ในปี
เป็นร้อยละ หกจุดแปด ในปี สองพันห้า
รวมถึงหนี้ครัวเรือนที่พุ่งสูงมากขึ้นถึง สิบสี่จุดสาม ล้านบาท
ซึ่งสูงที่สุดในประเทศกำลังพัฒนา

ปี สองพันสิบแปด คนจนจะหมดประเทศ
ทั้งหมดนี้นะคะเป็นผลงานของรัฐบาล
สะท้อนให้เห็นถึงภาวะโกงจนเจ๊ง
ส่งผลให้รัฐบาลส่งผลให้ประเทศไทยพังเกินเยียวยา
ด้วยผู้นำมันสมองระดับ แปดหมื่นสี่พัน เซลล์
ที่แสดงออกมาตลอดระยะเวลาเกือบแปดปีนี้
ทำให้ประเทศไทยต้องสุดหนักในทุกด้าน
หากรัฐบาลชุดนี้ยังอยู่ต่อไปแม้แต่ชั่วโมงเดียว
ประชาชนคงมีแต่ความทุกข์ลำบากสิ้นหวังไม่รู้จบค่ะ
ทางออกเดียวค่ะที่ดิฉันจะขอนำเสนอต่อนายกรัฐมนตรี
เพื่อแก้ไขปัญหานี้และนำพาประเทศออกจากความพัง
ก็คือขอให้นายกรัฐมนตรีท่านอย่าทำตัวเหมือนบัวใต้น้ำเลยค่ะ
ท่านต้องยอมรับความจริงก่อนว่าท่านเป็นผู้นำที่ไร้ความสามารถ
ท่านต้องยุบสภาหรือลาออกเถอะค่ะ
ประชาชนก่นด่ากันทั้งประเทศแล้ว
ถ้าท่านพร้อมจะลาออกดิฉันก็เตรียมร่างหนังสือลาออกให้ท่านแล้วนะคะ
ท่านเซ็นปุ๊บก็มีผลทันที
ปัญหาต่างก็จะเริ่มคลี่คลายค่ะ
แต่ถ้าหากท่านยังดื้อดึงที่จะกอดเก้าอี้ต่อไป
ถึงวันที่ประชาชนหมดความอดทนกับท่าน
ท่านจะไม่มีเวลาแม้จะเขียนใบลาออกเลยนะคะ
ดิฉันขอเตือนขอบพระคุณค่ะ